ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของเด็กทารกคนหนึ่งหน้าตาน่ารักทีเดียวค่ะ
มีคนไปเจอนะคะถูกนำมาทิ้งไว้ที่ป้ายรถเมย์
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
นี่แหละค่ะคือตอนที่ไปพบเด็กทารกคนนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจสพบังปูเนี่ยได้รับแจ้งบอกมีคนไปพบเด็กทารก
ถูกเอามาทิ้งไว้ที่ป้ายรถเมย์ริมถนนสุขุมวิทย์ใกล้
ใกล้กับทางเข้ามูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทย
ที่บางปูใหม่สมุทรประการค่ะ
ก็เลยประสานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรประการไปตรวจสอบ
โอ้โหเนี่ยค่ะเป็นเพศชายนะคะสวมชุดเด็กอ่อนสีฟ้า
แล้วก็มีแพมเพิร์ตด้วยมีผ้าขนหนูห่ออีกชั้นหนึ่ง
ที่ศีรษะมีหมวกผ้าสีขาวสวมอยู่แล้วมีขวดนมวางอยู่ขวดหนึ่ง
เนี่ยค่ะตอนไปเจอเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องอุ้มอุ้มมากอดก่อน
เพื่อให้เด็กได้มีความอบอุ่นนะคะ
แล้วก็ตรวจสอบตามตัวร่องรอยมีร่องรอยถูกยุงกัดหลายแห่งเลยล่ะนะคะ
ก็รีบนำตัวไปที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ
นายสุริยาสุมาดาเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรประการบอกว่า
ชาวบ้านแจ้งมาบอกเจอเด็กทารกถูกเอามาทิ้งไว้
ตรงทางเข้ามูลนิธิโสสะแห่งประเทศไทย
เด็กถูกห่อด้วยผ้าแล้วก็อยู่ใต้หลังคารถประจำทาง
เนี่ยค่ะก็มีสภาพแข็งแรงดีนะคะ

ยังมีสายสดืออยู่เลยแต่ว่าแห้งแล้ว ครับ
ทางภูมิกับสพบังปูบอกว่า
ก็ยังไม่รู้นะคะว่าใครเป็นคนเอามาทิ้ง
แล้วก็มาจากไหนแล้วมากี่คนนะคะ
ตอนนี้กำลังให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่
ดูกล้องวงจรปิดในจุดใกล้เคียง
แล้วก็ไปถามพยานแวดล้อมเพื่อหาเบาะแส
คนต้องสงสัยว่าใครเป็นคนเอาเด็กมาทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะ
ส่วนเด็กทารกเพศชายที่พบตอนนี้ปลอดภัยดีนะคะ
แต่ว่าต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ตอนนี้ก็เร่งติดตามตัวพ่อแม่ของเด็ก

แล้วก็ต้องดำเนินคดีต่อไปด้วยค่ะ